มาดูเหตุการณ์น่าเศร้าที่เกิดขึ้นที่กรสินนะครับ
กับอดีตครูท่านหนึ่งนะฮะที่ได้จุดไฟเผาตัวเองนะครับ
ที่สุดแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ในพื้นที่หอพักแห่งหนึ่งเป็นทางเข้าหอพักนะฮะ
ก็ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเทิดชัยปัญญามีเป็นอดีตราชการครูนะครับ
ถูกไฟไหม้อยู่ที่บริเวณทางเข้าหอพัก
แล้วก็มี หลักฐานต่างนะครับที่ถูกไฟไหม้ตกอยู่ด้วยนะครับ
เราทำเป็นภาพกราฟิกเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ครับ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นายเทิดชัยปัญญามีผู้ตายเนี่ย
กับ ภรรยานะครับ ได้เดินทางขับรถออกไปนะครับ
หาซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายเพื่อจะนำมาไว้ที่หอพัก
แล้วก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยนะฮะ
ก่อนที่ทั้งคู่จะกลับมาที่หอพักนะครับ
แต่ว่านางวรรณญาไปอยู่ที่หอพักอีกแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตร
อันนี้เป็นคำบอกเล่าของพี่สาวภรรยาของผู้ตายที่เปิดเผยนะครับ
เพราะเธอบอกว่าวันเกิดเหตุเธออยู่บ้านอยู่ในพื้นที่เดียวกับหอพักที่เกิดเหตุนั่นแหละนะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับนายเทิดชัยก็ขี่จักรยานออกไปซื้อน้ำมัน
โดยเอากะลอนไปใส่แล้วก็ขี่จักรยานไปหาภรรยาแล้วก็มีปากเสียงกันอีกครั้งหนึ่ง
ระหว่างนั้นนายเทิดชัยก็พูดประชดว่าจะฆ่าตัวตาย
แล้วขี่จักรยานมาที่รถยนต์นะโดยภรรยาก็ตามกลับมาด้วยมีการแย่งกุญแจรถยนต์กันเกิดขึ้น
พอนายเทิดชัยได้กุญแจรถยนต์แล้วก็ขึ้นไปติดเครื่องรถยนต์นะครับ
ถือกะลอนน้ำมันขึ้นไปด้วยเปิดกระจกรถฝั่งคนขับไว้เล็กน้อย
แล้วก็ราดน้ำมันใส่ตัวก่อนจะจุดไฟเผาตัวเองนะฮะ
คือพอจุดไฟเผาตัวเองไปแล้วเนี่ยก็เปิดประตูรถออกมานะ

แล้วก็วิ่งไปประมาณสิบเมตร ร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
คงจะตัดสินใจว่าคือไม่เอาดีกว่านะ
หรือว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้ไฟลุกขนาดนี้หรือยังไงเนี่ย
ปรากฏว่าพอออกมาภรรยาเห็นรีบเอาผ้าไปชุบน้ำมาดับไฟ
แต่ว่าก็ดับไม่ได้เลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยดับไฟนะครับ
ซึ่งที่สุดแล้ววันนี้ก็เสียชีวิตนะครับ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ก็พบว่าเป็นอาคารห้องเช่าสองชั้น
เป็นจุดที่นายเชิดชัยปัญญามีถูกไฟไหม้อยู่นะครับ
บริเวณทางเข้าหอพักมีซากรองเท้าถูกไหม้ทิ้งอยู่บนถนนแล้วก็ซอกกำแพงด้วย
ยังมีไฟแชคตกอยู่ด้วยนะครับ
ส่วนรถคันเกิดเหตุเป็นรถแวนนะครับ
สภาพข้างในเนี่ยมีร่องรอยถูกไฟไหม้โดยเฉพาะที่เบาะคนขับที่ผนังรถแล้วก็ประตูฝั่งคนขับนะครับ
มีคราบของสารเคมีที่ใช้ดับไฟกระจายอยู่ทั่วบริเวณด้วยตอนที่เจ้าหน้าที่เขามาช่วยดับเพลิงนะครับ
นางหนูพิ้งแสงแก้วพี่สาวของภรรยาของผู้ตายบอกว่า วันเกิดเหตุก็เป็นอย่างเรื่องราวที่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังผ่านภาพกราฟิกนะครับ
ซึ่งคิดว่าคงจะก่อเหตุเนี่ย
เพราะว่าไม่คาดคิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้
โดยภรรยาของผู้ตายนางวรรณญาก็บอกนะครับ
บอกว่าทีแรกตอนที่เห็นสามีขึ้นไปบนรถเนี่ย
คิดว่าตอนแรกนั้นจะเอาน้ำมันไปเติมรถ
ตามปกติเติมรบมอเตอร์ไซค์นะ
นางหนูพิงก็บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุว่าทำไปเพราะอะไรเหมือนกัน
ไม่น่าจะมีสาเหตุมาจากเรื่องที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน
เพราะที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ตอนเช้าก่อนเกิดเหตุ
เทิดชัยก็ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะ
แล้วก็พบว่ามีโรคประจำตัวหลายโรค
เทิดชัยก็ยังไปปรึกษาน้องสาวเกี่ยวกับโรคประจำตัวนี้อยู่เลย
มาอย่างนี้ไม่ไม่ได้ไฟ
อยู่แต่ว่าเขาเผาตัวเองเขาจุดไฟเผาตัวเองเอาติดยังไง
ก็เลยวิ่งจะไม่ได้วิ่งหรอกแม่ก็เลยเดินจะไปถามไงก็เลยไม่เจอเขาเอาศพไปแล้วก็บอกว่าทะเลาะกันไม่
ก็เผาอยู่ในรถล่ะพอพออันนี้มันก็ดิ้นลนออกมาข้างนอกนี่

เขาก็ว่าเขามองเห็นเขาก็เลยเอาผ้าเสื้อสีดำดำไปซุบน้ำแล้วมาฟาดฟาดมันก็ไม่หลับอืม
เขาก็ได้โทรเอาไอ้นี่ยืนอยู่แป๊บนึง
ก็เห็นมันก็เต็มหมดเนอะยายเนอะเขาใครก็ตกใจไหมล่ะ
ดับเพลิงก็มาอะไรก็มาเนี่ยเขาก็มาส่องดูแม่แม่ก็เลยรีบเข้ามา
เอาโทรศัพท์โทรหาญาติเคยจะด่ากันแบบ ประชดด่าวันนี้เขาว่า
อันผัวนั่นด่าแดงด่าถึงผู้อุปการีพร้อม ผู้อุปการีพร้อมเขาว่า
เขาเรียกว่าเขารับไม่ได้ แต่ไม่ไม่รู้แค่ไหนแม่แม่ก็ไม่

ตอนนี้ภรรยาผู้ตายก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็สามีก็เสียชีวิตไปเมื่อช่วงสาย
บอกว่าก็คงต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียด

เพราะว่าเห็นเหตุการณ์แล้วก็ทราบดีที่สุดนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอให้จัดการเรื่องของ
งานศพการบำเพ็ญกุศลก่อนนะฮะ
ก็คาดว่าน่าจะเครียดที่ไปตรวจสุขภาพมา
แล้วก็ป่วยเป็นโรคประจำตัวหลายโรค
แล้วก็อาจจะเครียดเพราะว่าทะเลาะกับภรรยาด้วย
ก็สองประเด็นนี้นะคะที่ให้น้ำหนักไป